พาไปที่นครปฐมหน่อยค่ะคุณป้าท่านหนึ่งนะคะต้องเหมารถมาจากสะแก้วมาแก้บนนะคะ
เพราะว่าไปขอพรกับหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสมหวังก็สมหวังสิครับ
สมหวังเสร็จปุ๊บก็ต้องมาแก้บนแบบนี้ค่ะมาครบเลยนะคะ
นำมาทั้งเครื่องทุกอย่างดีดสีตีเป่าไร่รำกันแบบนี้ค่ะมาแก้บนนะคะ
คนดวงดีท่านนี้ก็คือว่าชื่อว่าคุณพันพนัทเฟื่องฟุ้งอายุหกสิบสองปีนะคะ
คุณป้าพันพนัทเนี่ยแกอยู่บ้านที่ตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ครับ
เมารถตู้มาพร้อมกับสามีและเพื่อนรวมแปดคนค่ะมาจากสะแก้ว
มาแก้บนองค์หลวงพ่อสมหวังพร้อมกับนำเครื่องดนตรีทั้ง
สีซอซอด้วงกลองตะโพนฉิงฉาบมาดิดสีตีเป่าครบเลยค่ะ
ประกอบการไร่รำแบบนี้นะคะคุณป้าพันพนัทเนี่ยบอกว่า
ได้รับโชคจากหลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระที่นครปฐม
ครั้งที่มาทัศนศึกษาที่วัดแล้วก็แวะขอโชค
ได้ตัวเลขมงคลเราก็ถามป้าได้ตัวเลขนี้แต่ใดมา
ป้าบอกว่าก็เขย่าเซียมซีไงเขย่าปกติเราเขย่าครั้งเดียว
แต่ป้าแกเขย่าสามครั้งแล้วได้มาสามเลขคือสองสี่ห้า
ป้าก็เลยนำความนี้นำตัวเลขนี้ไปบอกเพื่อน
ว่าฉันไปเสี่ยงเซียมซีมาได้เลขสองสี่ห้า
แล้วพอบอกเสร็จปุ๊บป้าไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่พอผลรางวัลประกาศออกมา
ไอ้สองสี่ห้าเนี่ยเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัว
แล้วก็แถมถูกรางวัลที่สามไปด้วยจ้านะฮะ
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วคุณป้าได้เงินไป หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
พอขึ้นรางวัลเสร็จปุ๊บก็รีบชวนเพื่อนฝูง
กลับมาที่วัดแก้บนแบบนี้ค่ะ

เขย่าเซียมซีต่อเลยค่ะขอโชคขอลาบ

ป้าบอกว่าอยากจะเก็บไว้ในใจ

ค่ะคุณผู้ชมก็เนี่ยมาถามทัศนัยได้นะคะ